น้ำใจที่แบ่งปันให้กันในช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับ
ที่สงขลามีคนใจดี
แล้วเอารถจักรยานยนต์ของท่านมาด้วย

เอามาเติมน้ำมันให้เต็มถัง
ที่ต่อนี่คือไม่ได้รับข้าวสารอาหารแห้ง
แต่รับคูปองไปเติมน้ำมันฟรีแบบนี้เหรอ

ที่หน้าปั๊มน้ำมันปตทที่ตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา

มีประชาชนนำรถจักรยานยนต์มาเข้าคิวกันยาวเหยียดเลย
คันแรกที่มาเข้าคิวเพื่อจะรับคูปองเนี่ยตั้งแต่บ่ายสามนะครับเพราะจริงๆเขาจะแจกคูปองกันสี่โมงเย็นใช่ไหมก็มาต่อคิวกันก่อนแล้วครับ
นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาคอยอำนวยความสะดวกให้ตลอดภารกิจนี้เลย โดยนายวันชัยปริญญาสิริสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งสงขลาเนี่ยฮะ
ก็บอกว่าก็เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แหละครับ
ก็เลยจะช่วยเหลือกันยังไงดีนะต่าง
คนต่างก็หาวิธีการในการช่วยเหลือหลายรูปแบบนะ
ไม่ว่าจะเป็นการแจกของแจกอาหารตู้ปันสุกอะไรก็ตาม
แต่ทีนี้เขาก็อยากให้กลายเป็นปั๊มปันสุก

ให้ประชาชนที่มีรถจักรยานยนต์
เอารถจักรยานยนต์มาเติมน้ำมันเต็มถังฟรีสามร้อยคันเลย

รถของท่านเป็นรถจักรยานยนต์ธรรมดานะฮะ
บิ๊กบงบิ๊กไบท์ไม่ได้นะฮะ
เติมน้ำมันเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็น
ก็เขาเชื่อว่าอย่างน้อยน้ำมันที่ได้เติมไปเต็มถัง

ในเรื่องของการใช้รถเดินทางไปไหนมาไหนของประชาชน
เพราะว่าเต็มถังก็ไปได้ไกลเหมือนกันนะ
เขาก็เลยบอกว่าอยากช่วยทุกวิถีทางเลยที่ช่วยได้นะครับ
ทีนี้จากสงขลานะพาคุณผู้ชมไปดูที่ร้อยเอ็ดกันบ้าง
ตอนนี้ชีวิตต้องสู้จริงทุกคนล่ะค่ะ
นี่คือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สู้ชีวิตจริงนะคะ
เป็นคุณตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีคุณตาเนี่ยตีมีดขายเพื่อเอาเงินมาประทังชีวิต
คุณตาคนนี้คือคุณตาคำพามูลชัยสุขค่ะ
เป็นช่างตีมีดฝีมือดี
ตอนที่นักข่าวเราไปเนี่ยนะคุณตาก็ตีมีดมีดอิโต้ค่ะ
ให้กับชาวบ้านที่เขามาใช้บริการตาก็เล่าให้ฟังว่า
ตาเนี่ยนะฝึกฝนอาชีพตีมีดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมีดอีโต้มีดปลายแหลมมีดกรีดยางพารา
ฝึกมาจากพ่อที่พ่อสอนมาให้ตาตั้งแต่ตาอายุสิบห้า
ตอนนี้เนี่ยตาเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะ ตาก็มีรายได้วันหนึ่งก็ไม่ได้เยอะแยะอะไร ครับ
บาทถึงจะไม่พอกับค่าใช้จ่ายในครอบครัว
แต่ตาก็เอาพอไปซื้อข้าวกินซื้อน้ำกินประทังชีวิตได้นะหนู
ครับ ไปดูที่นครราชศรีมาไปชื่นชมน้องนันทวัฒน์รักษาวัฒน์
หรือว่าน้องบอยอายุเก้าขวบนะครับ
นักเรียนชั้นปสามโรงเรียนบ้านท่าแดงตำบลสำริทอำเภอพิมาย
ทุกวันน้องบอยต้องออกมาช่วยครอบครัว
ขับรถไถเดินตามสำหรับใช้พรวนดินปลูกผัก
ท่าทางของน้องโอ้ธรรมธแมงเลยนะฮะ
มีความชำนาญแล้วก็คล่องแคล่วเหมือนกับผู้ใหญ่เลย
โดยป้าของน้องบอยคือป้าสุเนธรักษาวัดเนี่ย
บอกว่าน้องบอยเป็นเด็กที่ชื่นชอบทำการเกษตรเป็นอย่างมาก
ก็เดินตามรอยพ่อแม่และครอบครัวแหละครับโดยเฉพาะการปลูกผัก
จากพ่อและแม่มีอาชีพปลูกผักสวนครัวขายส่ง
แต่ละวันน้องบอยก็จะออกมาช่วยพ่อแม่
ทั้ง ใช้รถไถเดินตามรวมถึงเก็บผงเก็บผักรดน้ำ
เอาไปขายที่ตลาดนะฮะแล้วก็มีคนมารับถึงที่ด้วยนะ

ที่สำคัญน้องบอยยังชื่นชอบการขับรถไถพรวนดินเป็นอย่างมากเลย
ถึงขั้นขอให้พ่อเนี่ยพ่อพ่อช่วยฝึกให้หน่อยนะฮะช่วยสอนหน่อยนะครับ
แล้วพ่อก็เลยสอนจนกระทั่งน้องบอยใช้รถไถเดินตามแบบคล่องแคล่วเลยนะคุณนะ
ถือว่าเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ
ก็คุณป้าบอกว่าเห็นหลานแล้วก็ชื่นใจนะฮะ
หลานไม่ไปเที่ยวไม่ไปเล่นเกมไปเล่นโทรศัพท์มือถือ
แต่ว่าเอาเวลามาช่วยครอบครัวแบ่งเบาภาระพ่อแม่
แล้วก็สร้างรายได้ช่วงโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ชื่นชมนะเด็กดีแบบนี้นะฮะ